คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมไปที่ระยองกันหน่อยนะคะ
ที่อำเภอแกลงมันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือเรื่องของลิงกับคน
มันกลายเป็นปัญหาลำดับต้นเลยค่ะ

ก็คาดว่าน่าจะเข้ามากินพวกพืชผลทางการเกษตรของชาวบ้าน
แล้วก็ชาวบ้านเขาอาจจะวางยาเบื่อ
จนตอนนี้เนี่ยนะคะคือสภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลย

ลิงสแหมดกว่า ยี่สิบ ตัวพากันนอนตายเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
แล้วบางตัวเนี่ยนะมันเริ่มแบบอืดแล้ว
ส่งกลิ่นเหม็นแล้วน่าจะตายมาสักวันหนึ่งสองวันแล้วนะคะ
จุดที่พบเนี่ยเป็นถนนทางเข้าหมู่บ้าน
แล้วสองข้างทางเป็นสวนยางพาราบริเวณหมู่ห้าหลังวัดยางงาม
ที่ตำบลกระแสบนอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะ
เจ้าหน้าที่สพแกลงก็ไปตรวจสอบ
หลังจากที่ได้รับแจ้งว่าพบซากลิงแสมตายหลายตัวเลย
แล้วหลังจากตรวจสอบแล้วเนี่ยนะคะจุดที่เกิดเหตุเนี่ยไปเจอสิ่งที่มันแปลก
ก็คือเจอเป็นเศษแตงโมตกอยู่
แล้วก็เจอซองยาฆ่าแมลงซองใหญ่เลยค่ะตกอยู่แถวนั้นด้วย
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
เบื้องต้นคาดว่าน่าจะมีคนเอาแตงโมไปใส่ยาฆ่าแมลง

พอลิงมันกินเข้าไปก็ตายแบบเวทนาเลยนะคะ
สาเหตุที่แท้จริงก็จะต้องรอให้ทางเจ้าหน้าที่ประสุทธิ์เนี่ย
มาตรวจซากลิงอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนทางด้านนายบุญสืบแกล้วกล้ากำนันตำบลกระแสบน
ก็มาตรวจสอบในที่เกิดเหตุพร้อมกับเจ้าหน้าที่เหมือนกันนะคะ
ซึ่งกำนันก็บอกว่าหลังจากการวิเคราะห์

น่าจะเป็นเพราะว่าชาวบ้านบริเวณคลองกระแสบน
เขาได้รับความเดือดร้อนจากเจ้าลิงสมฝูงนี้
มันเข้ามาแล้วมันก็ไปกัดกินพวกพืชผลทางการเกษตร
แล้วก็ไปทำให้บ้านเรือนของชาวบ้านเสียหาย
ชาวบ้านบางคนเขาอาจจะไม่พอใจ

แต่ก็ยังระบุไม่ได้นะคะว่าเป็นฝีมือของใคร
เพราะว่าชาวบ้านอยู่กันตรงนี้เยอะ

ชาวบ้านก็มีการนิมนต์พระวัดยางงามสี่รูป
มาประกอบพิธีทางศาสนาให้กับฝูงลิง

ขุดแล้วก็ฝังกลบซากฝูงลิงต่อไปนะคะ